เอามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ ผู้ชายอายุสักประมาณ สามสิบห้า ปีค่ะ ขับรถกระบะไปเจอด่านตรวจ ซึ่งเป็นด่านตรวจเส้นหลัก ปรากฏว่าพยายามที่จะขับรถหลบหนีเข้าไปในซอย ไปจ้าเอ๋ด่านย่อย และพยายามที่จะหลบหนีอีกนะคะตำรวจก็เลยบอกว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างแหละพยายามที่จะไล่ไปนะคะไปปิดล้อมสรุปเจออืมค่ะ อ้าว อาๆค่ะ ไอซ์ อยู่ในตัวนะคะอืม มีจริง
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ
คุณใส่เกียร์มือได้ไง ทำร้ายประชาชนครับ เฮ้ยมึงช่วยดิเฮ้ย ไปช่วยไหม ช่วยดิ ช่วยดิ เดี๋ยว สองศูนย์เลยไปแล้ว คุณขัดขืน
ขัดขืนเร็ว ฮะ เจ็บ

เจ้าหน้าที่เขาบอกให้ลงมาดีๆขัดขืนทำไม รถหนีทำไมอะ แล้วพี่ขับรถหนีทำไมอะ
ลงมา ลงมาลงมา ลงมาก่อนลงมาก่อนแล้ว เดี๋ยว ลงมาลงมา ไม่ได้ทำอะไรเลย ปัญหาอะไรเนี่ย อ้าว ตรวจสอบ ตรวจสอบแล้วหนีทำไม เราจะหนี แล้วเราจะหนีเรื่องอะไรอะ ลงมาลงมาลงมา ลงมาก่อน นี่แหละคุณผู้ชมตำรวจก็พยายาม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

เจอจริงเจอไอซ์ค่ะไอซ์ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้
หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาตำรวจสพเขาสมิงเนี่ย
เขาก็มีการตั้งด่านตรวจกวดเรื่องของการจราจรบนถนนสุขุมวิทย์
ภายในเขตเทศบาลตะบนแสนตุ้ง
ระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุก็คือนายนรุษนวลหงอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
ขับรถเนี่ยรถคันนี้มานะขับรถกระบะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดจันทบุรี
พอเจอด่านตรวจกลับหลบหนีค่ะหลบหนีเข้าไปในซอยเทศบาล
หนึ่งหลบหนีด่านตรวจแต่ก็ไปเจอด่านย่อยอีกตั้งอยู่กลางซอยเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จากด่านแรกเนี่ยไม่ได้ตรวจใช่ไหมเลยวิทยุสกัด
บอกว่าช่วยจับหน่อยคือผู้ต้องหาเนี่ยท่าทางมีพิรุษ
แล้วตอนนั้นนะคุณผู้ชมเชื่อไหมคือขัดขืนไม่ยอมที่จะลงมาจากรถกระบะ
เสียงดังโวยวายก็เลยมีการฉุดกระชากลากถูแบบนี้ค่ะ
สักประมาณสิบห้านาทีเจ้าหน้าที่เองตอนนั้นเนี่ย
ที่มีการฉุดกระชากแบบนี้นะก็ได้รับบาดเจ็บสามนาย
ชาวบ้านก็ตกใจแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นแหมเจอลักษณะแบบนี้
ซึ่งจากการตรวจค้นภายในรถพบไอซ์น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม
บรรจุอยู่ในซองพลาสติกใสพร้อมกับอุปกรณ์การเสพ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายนรุษไปสอบปากคำที่โรงพัก
พนักงานสอบสวนมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
และทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ที่สุดแล้วก็โดนจับได้โดยละม่อมแบบนี้นะคะ